สำหรับข่าวเย็นไทยรัฐมาดูดราม่าเรื่องนี้ก่อนเลยนะคะ

จริงแล้วมันไม่ใช่มีเฉพาะกำไรนะ

สำหรับไว้ติดตามตัวผู้ที่ถูกควบคุมความประพฤติ

เพราะฉะนั้นจะได้ติดตามตัวได้ง่ายนะ

แต่ทีนี้มันมีประเด็นดราม่าแล้วก็ปัญหา
พฤติถอดเองได้ นั่นสิขาดง่าย ผู้ใส่มีอาการแพ้ การรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ใช้ตรวจสอบก็ไม่ตรงตามสเปค ในสัญญา ที โอ อาร์ หลังจากนี้จะให้คณะกรรมการเนี่ยไปพิจารณาแนวทางการแก้ไขปัญหาต่อว่าจะดำเนินการกับผู้ที่ถูกคุมประพฤติอย่างไเอาแล้วมันจะต่างอะไรกับนาฬิกาล่ะคะ ค่ะ ค่ะ รและจะต้องมีการทบทวนด้วย

ชัยไทยเขียวรองประหลัดกระทรวงยุติธรรมและโฆษกระทรวงยุติธรรมเปิดเผย
ผลสรุปการตรวจสอบกำไรอีเอ็มของคณะกรรมการ
ที่ทำงานผ่านไปสิบสี่วันมันออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะคะ
ไม่สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
และรายงานผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงก็คือ
ถอดออกจากข้อมือได้ไม่ต้องตัดสายรัดหรืออุปกรณ์เลย
และสามารถกลับมาสวมใส่ได้เองอันนี้มีความจริง
นอกจากนี้นะคะมีผู้ถูกคุมประพฤติที่สวมกำไร อี เอ็ม
หลายรายเกิดอาการแพ้บางรายเกิดผื่นเป็นผื่นสีแดงนะ
ผิวหนังที่บริเวณใส่ก็เกิดการแห้งมีแผลติดเชื้อด้วยที่ข้อมือนะคะ
ซึ่งข้อนี้แหละบอกว่าอาจจะไม่เป็นไปตามที่กำหนดไว้
ในขอบเขตของงาน ที โอ อาร์ ที่ระบุว่าอุปกรณ์ต้องได้รับการรับรอง
จากสถาบันที่น่าเชื่อถือน่าเชื่อถือจากผู้ผลิต
ว่าสวมใส่แล้วไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้แก่ผู้สวมใส่
คือกำไรอีเอ็มหรือกำไรข้อเท้าอีเอ็ม
เขาจะต้องใส่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเสมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย
เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามันผลิตจากวัสดุที่มันไม่ดี
ใส่อยู่โดนเหงื่อโดนอะไรเข้าไปเนี่ยมันเกิดอาการแพ้
เขาบอกว่าอันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ
และสุดท้ายอุปกรณ์กำไรอีเอ็มแจ้งเตือนบ่อยครั้ง
เรื่องนี้อาจจะไปส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือ
สัญญาณแจ้งเตือนและประสิทธิภาพของอุปกรณ์
เพราะว่าบางทีไม่ได้ออกนอกเขตที่เขาห้ามเอาไว้

เขาบอกว่าอ้าวไม่ได้ทำผิดอะไรทำไมมันไปดังแบบนี้
ก็ถือว่าขาดประสิทธิภาพนะสำหรับอุปกรณ์นี้นะคะ
และจากข้อมูลสถิติของศูนย์ควบคุม
การติดตามตัวผู้กระทำความผิด
ในงานควบคุมการประพฤติด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส

จนถึงตอนนี้ปัจจุบันนี้ผ่านไปประมาณครึ่งปี

ที่เขารับการติดตั้งอุปกรณ์แต่ละเดือนอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงเจ็ดร้อย คนนะคะ
แต่มันแจ้งเตือนว่าอุปกรณ์ถูกทำลายสูงกว่า หนึ่งพัน ถึง หนึ่งแสน ครั้งต่อเดือน
หรือไม่มีสัญญาณสูงกว่า สองหมื่น ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ครั้งต่อเดือนค่ะ
นี่ถือว่าเป็นการใช้งบประมาณไปโดยเปล่าประโยชน์เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้กระทรวงยุติธรรมก็จะแจ้งให้กรมคุมประพฤติ
ซึ่งเป็นคู่สัญญา ต้องไปดูนะคะตามอำนาจหน้าที่ว่าทำอะไรได้บ้าง
เอาของมาใช้แล้วไม่มีประสิทธิภาพแบบนี้นะคะ

แล้วมันอันละเท่าไหร่เนี่ยซื้อไปกี่อันแล้วเนี่ย